ร้อยเลยนะเอาไปต่อเลยครับคุณผู้ชมฮะ
ที่จังหวัดมหาสารคามมันมีเหตุตลิ่งสุดครับ
ริมแม่น้ำชีเนี่ยแล้วพวกวัดเอ่ยพวกสิ่งของอยู่ในวัด
แล้วก็บ้านเรือนประชาชนสไลด์ตามลงไปด้วยฮะโอ้
นี่แหละฮะที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นวัดเสนาวารีบ้านไคร่นุ่น
ดูสิตรงนี้คุณ ผู้ชม โอ้โ ฮ
นี่คือน่าเป็นห่วงคุณผู้ชมฮะบ้านที่ไปปลูกริมตลิ่งแบบนี้นะ
ต้องระวังเหตุแบบนี้เลยครับอยู่ในอำเภอกันธรวิชัยที่มหาสารคาม
แล้วบ้านนี้ก็อยู่ติดกับแม่น้ำชีครับโอ้โหริมแม่น้ำชีมันซุดตัวความยาวเนี่ย
สามสิบสี่สิบ เมตรเลย ลึกเข้าไปกว่า แปด เมตร ค่ะ
จะเห็นสภาพความเสียหายครับคุณผู้ชมทั้งหลังคาโรงครัวของวัด
ก็พังลงไปครับห้องน้ำวัดก็สไลด์ลงไปลึกประมาณสี่เมตร
ลามไปถึงเสาสาราวัดหลังใหญ่เลยแล้วข้างๆเป็นศาลาสุขภาพชุมชนหมู่บ้าน โอ้
พังลงไปครึ่งหลังคุณผู้ชมนี่ลงไปแบบนี้ฮะ บ้านของชาวบ้านเองไม่ต่างกันครับ
บ้านที่อยู่ติดกับสาราเนี่ยก็พังลงไปทั้งหลังเหลือแค่เสาหน้าบ้านครับ
ห้องน้ำวัดเสียหายไปห้าห้องอะคิดดูโรงครัวหนึ่งหลังบ้านหนึ่งหลัง
แล้วก็สาราชุมชนด้วย เจ้าหน้าที่ก็ต้องอพยพผู้ประสบภัยแล้วก็ขนย้ายสิ่งของต่างๆ
มาไว้ในจุดปลอดภัยครับ พระประเทืองไปถามพระประเทืองหน่อย
พระท่านอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยท่านเล่าแบบนี้ว่า ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้โยม
เขาออกมาเดินเล่นนอกกุฏิ ได้ยินเสียงสังกะสี อ่า
เสียงเหมือนแบบน่าจะแตกหรือไม่ก็มันพังลงไปอะแล้วก็เสียง คลื่นลงไปใน โรงครัวครับค่ะ ๆ โอ้
จากนั้นห้องน้ำก็สไลด์สไลด์ตามลงไปนะ อ้อ
พระประเทืองเนี่ยรีบไปสับคัทเอาท์ก่อนเลย ค่ะ
สับไฟลงมาก่อนแล้วก็โทรแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชาวบ้าน
มาช่วยกันเก็บข้าวเก็บของออกจากสาราวัดครับ
หลวงตาอยู่ในกุฏิหรือว่าไงครับตอนนั้นอยู่ข้างนอกแล้ว อยู่ข้างนอก
มันเป็นยังไงครับคืบเลยหรือว่ามันมันค่อย
มันค่อยค่อยซุดไปเรื่อยๆ ไม่มีมิด ไม่มีเสียงโคม
เสียงไอ้สังกะสีดังเป๊ะเป๊ะเสียงเครื่องมัน ดังเป๊ะเป๊ะเป๊ะ ครับ คือ
แล้วพระอาจารย์เลยวิ่งไปดูไหมครับ ก็มาตัดคัทเอาท์ตัดไฟตัดเอา
เราก็ตัดไฟ ตัดไฟลงไป แล้วก็มันก็เลื่อนลงไปเรื่อยเลยทีนี้
ถามพระประเทืองไปแล้วถามคุณประเทืองบ้าง
คนนี้เป็นชาวบ้านนะ แล้วก็เป็นเจ้าของบ้านที่ประสบเหตุ ค่ะ
ตอนนั้นเขาบอกว่าเขาอยู่กับแฟนเขากับแฟนไม่อยู่บ้านขออภัย
เขากับแฟนไม่อยู่บ้านตอนนั้นแต่คืนก่อนเกิดเหตุคุณผู้ชมฮะ
เขาได้ยินเสียงเหมือนกระเบื้องแตก เขายังบอกแฟนอยู่เลยนะอ๋อ
แค่แมวแหละแมววิ่งไล่กันโอ้แต่จริงแล้วไม่ใช่แมวคุณผู้ชม
มันคือดินที่เริ่มทรุดแล้วครับ วันนี้ครับนายอำเภอกันทรวิชัยท่านเศรษฐาเนนสุวรรณเนี่ย
ลงพื้นที่จากการเฝ้าระวังตลอดทั้งคืนนะ
จนเช้าวันนี้ยังไม่มีการซุดตัวเพิ่มครับ สาเหตุตลิ่งซุดเนี่ย ค่ะ
น่าจะเกิดจากน้ำซึมออกมาจากด้านล่างถังประปาหมู่บ้านที่มีความสูงสิบห้าเมตรเนี่ย
แล้วถังนี้ไม่ได้เพิ่งรั่วนะมันรั่วมานานแล้วครับ ค่ะ
ทำให้ดินอุ้มน้ำอยู่ตลอดแล้วก็ซุดลงไป
ก็เลยมีการนำรถแบ็คโฮลแล้วก็รถเครนมาเคลื่อนย้าย
นำเจ้าถังต้นเหตุเนี่ยออกไปก่อนเพื่อความปลอดภัยครับ
แล้วก็เร่งซ่อมแซมพื้นที่เดี๋ยวจะประสานปภ.
เอาน้ำประปามาให้ชาวบ้านใช้ไปก่อนในช่วงนี้ ค่ะ
ด้านผู้ใหญ่บ้านคุณสมพรครับท่านบอกว่าเมื่อแปดปีก่อนเนี่ย
มันเคยเกิดมาแล้วนะเคยมีดินสไลด์มาแล้ว
แต่ตอนนั้นไม่ได้มีอะไรเสียหายก็มีการปรึกษากับทางอำเภอว่าจะหาถังน้ำสำรองมาใช้
โดยสูบจากแม่น้ำชีนี่แหละมาเก็บไว้ให้
จากนั้นครับจะของงบประมาณเพื่อขอประปาหมู่บ้านต่อไปครับ ค่ะ